หนูน้อยคนนี้หาเงินได้ตั้งแต่เด็ก

คือเรานึกถึงนะว่าตัวเราเองเริ่มหาตังค์ได้ก็ตอนประมาณเข้ามหาวิทยาลัย

ตอนนี้น้องเขาสิบขวบเขาไลฟ์ขายทุกอย่างจริง
ฝีมือดูลีลาของน้องหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาขายน้ำกันนะครับ นี่นะครับ ชาเย็นนมสดนะครับ ขวดละสิบบาท

เราจะมาขายปลากัดเหมือนเดิมครับ
นี่นะครับปลากัดที่เราจะมาขายนะครับ

ตัวนี้สี่สิบครับ นี่ก็สี่สิบครับ ตัวนั้นสาม
โอ้โหขายเก่งขายทุกอย่างเลย ใช่ค่ะ
ขายอะไรบ้างคุณขายทั้งปลากัดข้าวโพดชานม

ปลากัดนี่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของน้องคนนี้เลยนะ

จากนั้นเอาความชอบออกมาขายออกมาใช้ประโยชน์
แล้วเนี่ยนมอะไรต่างเนี่ยน้องเขาขายหมดล่ะคุณ

คือนมเนี่ยน้องเขาบอกอย่างนี้ มันอร่อยครับเขา บอกแม่อืม
แม่นมนี่อร่อยดีผมอยากแบ่งปัน
ผมอยากให้คนได้ดื่มนมกันบ้างผมอยากไลฟ์ขายนมเนี่ย
คิดดูเด็กอะเด็กหกขวบเองคิดได้อย่างนี้นะ

แล้วตอนนี้น้องเขาก็มีรายได้เอง
น้องคือน้องจิ๊กซอเด็กชายชวิตใหม่เอี่ยมค่ะ

ที่โรงเรียนบ้านจอมบึงวาปีที่ราชบุรีนะคะ
แล้วจริงเขาไม่ได้ขายอะไรแบบว่าแบบ

เอาซื่อบ้านเลยจริงใจแบบนี้ค่ะ

แล้วผู้สื่อข่าวของเราไปที่ร้านอาหารครัวแม่จ๋า

ไปถึงปั๊บนี่เจอน้องจิ๊กซอกำลังทำอะไรคะ

ใช่แล้วน้องก็กำลังเตรียมจะไลฟ์ขายของนะ
น้องบอกให้ฟังบอกว่าน้องชอบช่วยเหลืองานบ้าน
แล้วที่บ้านเนี่ยทำธุรกิจร้านอาหารมาตั้งแต่เด็กเลย

แล้วก็เล่าให้ฟังด้วยว่าเริ่มขายของจริงตอนหกขวบ
ทีนี้มาไลฟ์ตอนแปดขวบนะคะ
ก็รายได้อาทิตย์หนึ่งนี่น้องเขาก็ได้ประมาณแบบห้าร้อยหกร้อยอะไรแบบนี้

เพราะน้องบอกวันหนึ่งบางทีก็ได้ยี่สิบบาทบ้างห้าสิบบาท
บ้างบางทีก็ได้ร้อยบาทรวมกันอาทิตย์หนึ่งได้ห้าร้อย
คุณอาทิตย์ละห้าร้อยเดือนหนึ่งได้ สองพัน นะ
ก็เก่งนะสำหรับเด็กเนี่ยเด็กสิบขวบแบบนี้
แล้วน้องเขาเก็บตังค์อันนี้ไว้นะเป็นทุนการศึกษา
มีความฝันค่ะอยากเป็นนักฟุตบอล

ขอให้ความฝันน้องจิ๊กซอเป็นจริง
ทีนี้เจอน้องจิ๊กซอแล้วเจอคุณแม่

ถ้าเจอเด็กดีแบบนี้ต้องดูครอบครัว

ใช่ค่ะคุณแม่เป็นผู้ช่วยพยาบาลนะคะ

ก็เล่าให้ฟังว่าจิ๊กซอนี้เขาเป็นลูกคนโต
จริงเขามีน้องอีกคนนึงจิ๊กซอ๑๐ขวบถูกไหม

ทีนี้แววของจิ๊กซอมาตั้งแต่เล็กเลย
คุณคิดดูสิอายุสี่ขวบทำกับข้าวกินเองอะ
แล้วน้องก็ชอบช่วย มาช่วยงานที่ร้านมาเสิร์ฟของมาส่งอาหารให้กับลูกค้า
คุณแม่ก็เลยเห็นแวว ลูกชายฉันน่าค้าขายเก่งแน่ ใช่
นี่แหละแล้วก็น้องเขาบอกนะคะว่าอยากใช้เงินตัวเอง
เรียกว่าตั้งแต่หกขวบมาเนี่ยนะน้องไม่แบมือขอเงินพ่อแม่แม้แต่บาทเดียว

คนสองคนหลังจากนั้นคนก็ดูเพิ่มขึ้นเพราะอะไรรู้ไหม
มีการแชร์อย่างเพจของเพจสวนพึ่งกับกลุ่มปากัด
บางคนเห็นแล้วเขาก็เอ็นดูแหละเด็กเก่งเด็กขยันแบบนี้

สุดยอดนะชื่นชมนะจิ๊กซอเอ้ยเก่งมากครับ